ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ข่าวใหญ่จริงนะคะ
จะทำเป็นหนังจะทำเป็นภาพยนตร์
บอกว่าตอนนี้มีบริษัทที่ผลิตภาพยนตร์สองเจ้า

ภารกิจในการช่วยเหลือทีมหมูป่าติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย

ใช่ของเมืองนอกที่เราถามคุณผู้ชมไงคะ
อยากจะให้นักแสดงคนไหนเล่นเป็นบทอะไรบ้าง

อยากจะให้ใครเล่นเป็นบทท่านผู้ว่านรงศักดิ์
อยากให้ใครเล่นเป็นโค้ชเอกอืม
มีท่านผู้ชมส่งข้อความมาตั้งแต่แรก
บอกอยากให้คุณเขมสอนรับบทเป็นทหารหญิง
ที่สวยใช่ไหมได้

เพื่อค่ายหนังในเมืองไทยจะสร้างนะฮะ
รีบติดต่อซะก่อนเดี๋ยวฮอลลีวูดเขาจะมาเอาตัวไป
ทีนี้มาดูเลยค่ะว่าเขาจะมีบริษัทไหนบ้างนะ
แล้วเขาอยากจะทำหนังเป็นลักษณะไหนยังไงนะคะ

เตรียมสร้างหนังนะคะเกี่ยวกับปฏิบัติการนี้นะคะ
บริษัทสร้างภาพยนตร์เจ้าแรกที่ประกาศว่าจะสร้างหนัง
ซึ่งก็เป็นขณะเกิดเหตุ สิบสาม ชีวิตติดในถ้ำเนี่ย
ผู้สร้างหนังของบริษัทเขาอยู่ที่เมืองไทยพอดี
เขาก็เลยมีโอกาสสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เก็บข้อมูล
อันนี้เก็บข้อมูลเอาไว้บ้างแล้ว

แล้วเขาก็รู้สึกว่าเรื่องของสิบสามชีวิตติดถ้ำ

เพราะว่าเขาใช้เวลาหน้าร้อนอยู่กรุงเทพ
ขณะเกิดเหตุสิบสามชีวิตหายตัวไปในถ้ำหลวง

เคยไปเที่ยวแถวถ้ำหลวงมาก่อนด้วย

จริงแล้วเขาก็ทำหนังที่ไม่ค่อยได้สตางค์เยอะเท่าไหร่

ใช่มันน้อยอะหนังที่ประสบความสำเร็จอะค่ะอืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยหนังที่สร้างขึ้นมา
ก็จะเป็นเหตุการณ์จริงที่เคยพาดหัวข่าวเอาไว้แล้ว
แต่ถ้าจะไปดูว่าในอดีตเขาเคยทำหนังประเภทอย่างนี้
ที่เป็นหนังที่เคยเป็นเรื่องจริงเคยเป็นข่าวมาแล้วเนี่ยนะ
มันเวิร์คไหมมันประสบความสำเร็จไหม
แบบหนังทำรายได้อะไรอย่างนี้
มันไม่เหมือนกับแบบคนที่เอาเรื่องจริงแล้วมาสร้างแบบไททานิก

คือเขาก็เคยสร้างแนวแบบเรื่องจริงเอามาทำหนัง
แต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จคนไม่ค่อยดู
ก็เลยหวังไงว่าถ้าเขาเอาไปทำเป็นหนังจริงเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหม
อยากจะให้ไหนทำแล้วก็อยากจะให้มันดี

ส่วนผู้กำกับชาวอเมริกันนี่เขาก็วางแผนนำเรื่องนี้นะคะ ไปสร้างเป็นภาพยนตร์
ซึ่งก็มีกระแสดราม่าเล็กค่ะ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าอาจจะมีการแคสติ้งนักแสดงเป็นคนผิวขาวทั้งหมด
เพราะว่าเขาจะเน้นไปที่บทบาทความช่วยเหลือของนานาชาติ
จะไม่ได้ให้บทบาทกับหน่วยซิลของไทย
ข้าราชการไทยเจ้าหน้าที่ไทยอะไรแบบนี้
เขาจะไปเน้นแบบชาวต่างชาติที่เข้ามาช่วย
นักแสดงก็จะเป็นฝรั่งผิวขาวกันหมดไง

แต่ก็คนก็กังวลบางส่วนนะคะ
ก็เป็นบางส่วนที่เขากังวลใจในเรื่องนี้

บริษัทเขาได้ถูกเลือกจากรัฐบาลไทยและหน่วยซิลนะ

ในการสร้างภาพยนตร์ถ้ำหลวงเนี่ย
ในการกำกับภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง

จริงเขาก็จะไม่ยอมให้วงการฮอลลีวูด
แคสติ้งแต่นักแสดงผิวขาว
เพื่อมาแสดงในภาพยนตร์ถ้ำหลวงอย่างเดียวนะ

คือนอกจากจะบอกว่าบริษัทของเขาได้รับคัดเลือกแล้วเนี่ย

คือคนมาเล่นต้องหลากหลายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

อาจจะไม่อินหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
ทำสารคดีแล้วก็เผยแพร่สารคดีที่มีชื่อว่า

กู้ภัยสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยค่ะ
ก็จะเป็นการเปิดเรื่องราวของมนุษย์และวิทยาศาสตร์
ที่อยู่เบื้องหลังภารกิจกู้ภัยที่ยากที่สุด
ครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ
เขาบอกว่าคือภารกิจนี้มันยิ่งใหญ่จริงเป็นแบบแห่งมวลมนุษยชาติเลยค่ะ

สารคดีนี้ยาวชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ออกอากาศวันศุกร์นี้นะคะ
ก็คือพรุ่งนี้แล้วนี่สิบสามกรกฎาคมสี่ทุ่ม

ตรงกับเจ็ดโมงเช้าตอนเช้าวันเสาร์ที่สิบสี่กรกฎาคม
ตามเวลาในบ้านเรานะคะ

เรื่องจริงนี่แหละที่เขาทำเป็นสารคดีเลย

แต่ว่าในสังคมออนไลน์บ้านเราเขาก็